เต้ยกับโยเกิร์ตมันร้อนแรงดั่งไฟจริงเลย
มันสยิวเหลือเกินนะคะคนก็แชร์กันเยอะว่าโอ๊ยถึงพริกถึงขิงกันมากถึงเนื้อถึงตัวกันแบบสุด

เจอแบบนี้หนุ่มเต้ยเขาก็สะดุ้งเหมือนกันรีบตอบทวิตเลยว่าเกาก่อโทษ
ไปฟังค่ะ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณขอบคุณนักแสดงด้วยที่ไว้ใจผม
เขินแต่สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือกลัวคนทางบ้านคุณโยเกิร์ตนี่แหละครับ

โอ้โห พอเจอปุ๊บวันงานที่เชียงใหม่รีบโอ้โหขอโทษนะครับผมขอโทษ
พี่เคไม่ถูกใจในสิ่งนี้แต่เชอรี่ก็ถูกใจในสิ่งนั้นนะคะ